เรื่องแปลกกันต่อเกี่ยวกับปลาไหลนะ
แต่ปลาไหลที่จะพาไปดูไม่ใช่ปลาไหลธรรมดาแน่นอน
ปลาไหลที่นำมาฝากเนี่ยมีสีและลวดลายที่แปลก
และเขาก็เชื่อกันว่าปลาไหลเหล่านี้จะมาให้โชค
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับปลาไหลกันหน่อย

เพราะปลาไหลที่เรานำมาฝากนั้นสีแปลก
แปลกจนชาวบ้านเชื่อว่าหมาให้โชค

พบปลาไหลแปลกลายคล้ายงูเหลือม
แม้สีก็แปลกแถมลายก็ยังแปลกอีกด้วย
เจ้าปลาไหล่ตัวนี้เป็นตัวสีส้มอมน้ำตาล
และมีลวดลายดูคล้ายกับงูเหลือม
มันถูกเลี้ยงไว้ในกระมังพลาสติกสีหวาน
ในบริเวณสมาคมกู้ภัยต้นทงชัยลำปาง

คุณการดาวดีสมาชิกกู้ภัยเล่าว่า

ไปซื้อปลาไหล่ตัวนี้มาจากจังหวัดเชียงราย
และพบว่ามันมีลวดลายแปลกตา
จึงนำมามอบให้กับทางสมาคมเลี้ยงไว้
เธอจึงตั้งชื่อให้ว่าปลาเหลือม
และเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็เริ่มทยอยแวะเวียนมาดู
พร้อมส่องหาเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
โดยตีเป็นเลขเด็ดต่างนานา
แต่ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าจะนำเลขทะเบียนรถกู้ภัย
คันที่ไปรับเจ้าปลาเหลือมมาอยู่ที่นี่เนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันด้วย
ลองไปดูกันเอาเองว่าเป็นเลขทะเบียนอะไรเห็นกันชัดไหมล่ะคุณผู้ชม
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีชาวบ้านพบปลาไหลสีทองที่มาที่ไปเป็นอย่างไร

เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าจรัญญาสินทุได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความว่า
วันนี้โชคดีดักปลาไหลสีทองมาได้หนึ่งตัวที่บ้านอ่างเวียน ห้าสิบแปดทับหนึ่ง
หมู่สิบตำบลหนองเอียรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
หวังว่าคงโชคดีนะเพื่อนทุกคน
และหลังจากโพสต์ข้อความไปก็มีผู้คนเข้ามาชมปลาไหลที่บ้านอย่างมากมาย
คุณจริญญาสินทุและคุณสินชัยรัตนะเจ้าของบ้านได้นำเอาปลาไหลสีเหลืองทอง
ความยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วใส่ในอ่างแก้วมาให้ทีมข่าวและเพื่อนบ้านได้ชม
เมื่อทุกคนได้ชมก็ต่างพากันเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้
โดยคุณสินทุชัยเล่าว่าหลังเกิดฝนตกหนัก
ได้เอาลอบไปวางดักจับสัตว์น้ำในทุ่งนานหลังบ้าน
พอตกเย็นก็ออกไปเก็บรอบก็เลยได้ปลาไหลจำนวนสิบตัว
แต่สังเกตปลาไหลตัวหนึ่งมีสีที่แปลกแตกต่างไปจากตัวอื่น
มีสีเหลืองทองแต่ไม่มากจึงจับแยกขังไว้ต่างหาก
ปรากฏว่าพอขังแยกปลาไหลมีสีเหลืองทองสวยงามชัดขึ้น
และตั้งใจว่าจะนำไปใส่ตู้กระจกเลี้ยงเอาไว้
ส่วนทางด้านคุณจรัญญาบอกว่าตนเองได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว
เพราะเห็นว่าปลาไหลมีสีสวยและเป็นเรื่องบังเอิญ
ที่ตนเองมีอายุ ห้าสิบแปด ปี ตรงกับเลขที่บ้าน ห้าสิบแปดทับหนึ่ง
ส่วนเจ้าของบ้านก็คือคุณสุรินก็มีอายุแปดสิบห้าปีเช่นกัน
จึงเชื่อกันว่าปลาไหลสีทองจะนำโชคมาให้นั่นเองจ้า
องสีเผือกมีลายเหลือมลายด่างลายจุดลายหัวใจอะไรมีหมดเลย ใช่ค่ะเป็น limited นะคะแต่ละรุ่นนี้ไม่ได้หาได้ง่าย ไฟหน้าซีนอน ปลาไหลไม่ใช่รถ ค่ะ ออกมาหลายรุ่นมากเลยนะ ไฟหน้าอะไรครับ เออนะมันก็แปลกดีพอมารวบรวมแบบนี้
เราก็เห็นว่ามันก็มีความแบบสวยงามเฉพาะตัวของมัน ว่าล่าสุดจะทำเป็นแบบไฮบริด